เปิดขบวนการลักลอบขนข้าวเถื่อน
สวมสิทธิ์เกษตรกรไทย
ติดตามได้ในไทยรัฐนิวโชว์